ครับท่านประธานที่เคารพ

ขออนุญาตชี้แจงด้วยเวลาที่
กระชับด้วยบรรยากาศซึ่งเพื่อนสมาชิก
เข้าใจว่าคงอยู่ในบรรยากาศที่

ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับผมฟังมาสองวันเนี่ย
อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่า เรา ประเด็นที่ผมมองดูหนึ่ง
นโยบายรัฐบาลไม่ครอบคลุม นโยบายรัฐบาลกว้างๆไม่มีตัวชี้วัด
ไปหาเสียงไว้แล้วไม่มาเขียนที่นี่
นี่คือกลุ่มข้อกล่าวหาที่เพื่อนติดใจแล้วก็เพื่อนสงสัย
ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า นโยบายรัฐบาลนี่
ผมเข้าใจว่าเป็นนโยบายที่เขียนไว้ ในภาพกว้าง
หากรวมเอาความต้องการของท่านวันนี้ทั้งหมด มาเขียนไว้นโยบายวันนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าจะได้เล่มใหญ่มาก สิ่งซึ่งมันจะสนองตอบทุกท่าน
ผมอยากจะให้ทุกท่านเล็งไปที่นโยบายกระทรวง
เพราะนโยบายทุกอย่างของรัฐบาลจะถูกแตกลายขยายความไปที่นโยบายกระทรวง
แม้กระทั่งเป็นกลม ตรงนั้นแหละครับจะค่อยๆชัดชัดชัดและก็เชื่อว่าครอบคลุม
บางนโยบายแม้ไม่ได้เขียน เรารู้ว่าสังคมต้องการอะไรเราพูดอะไรเนี่ย

สำหรับกระทรวงกลาโหม คำหนึ่งซึ่งทุกท่านอาจจะติดใจ
แล้วก็เป็นที่กล่าวหาเพิ่มเติมมาเยอะ
พูดไว้ปฏิรูปทำไมบอกร่วมพัฒนา
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า คำว่าปฏิรูปกับ ร่วมกันพัฒนาเนี่ย
ความหมายมันเดียวกันก็คือ ทำให้มันดีขึ้น จะทำให้ดีขึ้น
แต่ทำไมไม่ใช้คำว่าปฏิรูป ผมกราบเรียนว่า
วันนี้เนี่ย เราจะทำงานเนี่ย เราหวังเป้าหมาย ขอให้สำเร็จ
ส่วนวิธีการเนี่ยผมคิดว่าเราก็ยืดหยุ่นเราก็ปรับ
ตามสภาพความเหมาะสมของบริบทณวันนี้
การปฏิรูปหรือการทำให้ดีขึ้นเนี่ย ทำฝ่ายเดียวคงไม่ได้
ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือผมเชื่อว่าไม่สำเร็จ
เพราะฉะนั้นนี่การสื่อสารที่เกิดภาษาที่ทำให้ทุกคนร่วมมือกันเนี่ย
ผมเชื่อว่าจะสำเร็จ ต่างจากการใช้ภาษาการสื่อสารที่
เผชิญหน้าท้าทาย ตรงนั้นจะไม่สำเร็จ
สำหรับ กระทรวงกลาโหมซึ่งจะไปแตกลายขยายความเนี่ย
ผมกราบเรียนว่า สิ่งซึ่งเราจะต้องทำให้ดีขึ้น
สำหรับกระทรวงกราโหมเนี่ยคือทำอะไรบ้าง
สิ่งซึ่งเราคิด แล้วก็ย่อยออกมาน่าจะเป็นความต้องการของสังคมและทุกท่านที่พูด
คือเราอยากให้กองทัพของเราเป็นกองทัพที่ทันสมัย
จะทำให้กองทัพที่ทันสมัย ทันสมัยด้วยขนาด
ไม่ใหญ่เกินไปไม่เทอะทะให้กระทัดรัด
สองทันสมัยด้วยภารกิจ ภารกิจต้องจูนกันใหม่
ต่อไปนี้กระทรวงจะต้องคิดถึงความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ปากท้องของประชาชนด้วย
ทันสมัยด้วย เทคโนโลยี ทางทางยุทธการและทางบริหาร
เพราะฉะนั้นนี่สิ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมจะต้องทำก็คือทำให้กองทัพทันสมัย กระชับ เข้มแข็ง
แล้วก็ ทันสมัยและที่สำคัญที่สุดก็คือภารกิจถูกต้อง
หลายท่าน อาจจะคิดอยากให้ผมทำงานผมเชื่อ เดาใจไม่ผิดเพื่อนสมาชิกพูด
ทำงานที่กองทัพอยากได้ความสะใจ อยากได้ความมัน ผมคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่ ก็คงยึดเป้าหมายเป็นที่สำคัญ
วันนี้ สิ่งซึ่งทุกท่านอยากจะให้เกิดที่กองทัพ สิ่งซึ่งท่านว่ามันกองทัพไม่ดีล้าหลังนี่คืออะไรบ้าง
เราก็เอาโจทย์นั้นนี่มาทำสิ่งแรกที่สุดเราพูดว่ากองทัพเถอะทะ ต้องปรับโครงสร้าง
วันนี้ผมกลับเรียนทุกท่านว่า นโยบายที่ผมจะต้องทำก็คือ
ไอ้ปรับลดกำลังพลที่ท่านบอกว่าอยากได้ ทำแน่นอนฮะ
ปี เจ็ดสิบ จะลดลงเป็นจำนวนมาก
ท่านบอกว่าต้องให้หยุดการเกณฑ์ทหาร
กลับเรียนว่าภายในสี่ปีต่อไปนี้
จะเห็นการเกณฑ์ทหารลดลง

พอมีเวลาจะวกกลับมาตอบเรื่องนี้อีก
เพราะท่านจะติดใจว่าผมจะถูกหลอกไหม

ถ้าผมพูดถูกหลอกแล้วทำได้ไม่จริงเนี่ย

กองทัพต้องไม่แทรกแซงการเมืองต้องอย่างนี้
เอาเป็นว่าต่อไปนี้นี่ท่านนายกก็ได้พูดแล้ว
กองทัพจะต้องออกมามีบทบาท

พัฒนาสังคมพัฒนาชุมชน

ท่านจะเห็นทหารออกมาช่วย
พวกเราทำถนนหนทางบ่อน้ำเหมืองฝ่าย

ภารกิจที่ทำกับประชาชนพลเมืองจะต้องมากขึ้น

จะต้องทหารจะต้องเข้ามามีบทบาท

เราจะเห็นทหารออกมาช่วยปราบยาเสพติดมากขึ้น
เราจะเห็นทหารออกมาใกล้ชิดกับประชาชน

เขตทหารห้ามเข้าเขตทหารห้ามแตะ

เขตทหารเนี่ย มีพลเรือนเข้าไปแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้ามีรัฐมนตรีพลเรือนอย่างอย่างผมเนี่ย
ผมเชื่อว่าระยะห่างของกองทัพกับประชาชน

ความเข้าอกเข้าใจระหว่างกองทัพกับประชาชนถ้าดีขึ้น
เราก็จะได้ความร่วมมือในการทำให้กองทัพดีขึ้นประชาชนดีขึ้น

สิ่งซึ่งท่านอยากเห็นกองทัพที่ทันสมัย

ผมได้ให้การบ้านกับกองทัพ
แม้ยังไม่เข้าไปรับงานแต่ว่าได้พูดคุยกันแล้ว
ต่อไปนี้กองทัพจะต้องเป็นกองทัพที่นำเทคโนโลยี
มาใช้ในทางทั้งยุทธการ

กองทัพที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่
วันนี้ผมให้ทุกคนศึกษาไปถึง

เพราะฉะนั้นกองทัพจะต้องทันสมัย
ประการสำคัญที่สุดซึ่งชอบพูดและอยากให้ทำ

ท่านไปดูในคำนโยบายของรัฐบาลพูดไว้ชัด
ต่อไปนี้เราจะตรวจสอบแล้วก็มีระบบจัดซื้อจัดจ้าง
เราจะขจัดการทุจริตให้หมดหรือให้น้อยที่สุดในกองทัพ
เพราะฉะนั้น รายละเอียดปีกย่อยที่ท่านพูดถึงเรือ
มันอยู่ใต้ภายใต้นโยบายนี้
เพราะฉะนั้นที่ผมกล่าวเรียนมาทั้งหมด
เพียงจะยกตัวอย่างให้เห็นบางตอนว่า
ระดับนโยบายรัฐบาลที่ควรเขียนเนี่ยเขียนประมาณนี้แหละ
แต่นโยบายกระทรวงท่านตามไปดูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยังจะต้องติดตามตรวจสอบผมอีกที ในตอนทำงานไปแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่พูดไม่ได้สองเรื่อง

หลายท่านพูดว่าทำไมไม่บอกว่าหยุดเกณฑ์เลย

ทำไมไม่ออกกฎหมายงดเกณฑ์ทหารเลย
จริงแล้วเรื่องนี้ท่านประธานที่เคารพครับ

จะเขียนไว้คนไทยต้องเป็นทหาร

กฎหมายก็ไปเขียนว่าคนไทย ยี่สิบเอ็ด ปีต้องจับต้องเข้าเกณฑ์ทหาร
นั่นก็หมายความว่า ทุกคนจะเป็นทหารได้
มันต้องมีกลไกในการเอาเขาไปเป็น
ที่ทำวันนี้ก็คือหนึ่งให้สมัครเข้าไปเป็น

และสามต้องเกณฑ์มาเป็น

ต้องหยุดการเกณฑ์ทหารร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

แต่สิ่งข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ที่สุดวันนี้ก็คือ
หลายประเทศในยุโรปที่เจริญแล้วเนี่ย
ไปหยุดและไปงดการเกณฑ์ทหารอย่างสิ้นเชิงมาหลายประเทศ
พอเกิดสงครามยูเครนรัสเซีย
ต้องกลับมาสู่การเกณฑ์ทหารหลายประเทศเลยครับ

ถ้าบ้านเมืองเราเกิดปัญหาอย่างนั้น

มันเอาอะไรเอาไปหลักประกัน

วันหนึ่งถ้าเกิดความจำเป็นเกิดศึกสงคราม
รัฐบาลเรียกคุณได้มาทุกขณะ

เรียนรอดอไปก็ไปทำอะไรได้

เพราะฉะนั้นช่องนี้เราก็เลยคิดว่า
การงดการเกณฑ์ทหารที่ดีที่สุด
คือการทำควบคู่ไปจนวันหนึ่งมีสมัครครบ
เรื่องสมัครและเรื่องการจูงใจให้ทหารมาสมัครเนี่ย

ในสองสามปีสี่ปีต่อไปนี้เนี่ย
คนจะมาสมัครเป็นทหารเยอะ
เราจะปรับสวัสดิการให้มากขึ้น
แล้วก็ปรับทัศนคติที่ประชาชนกลัว
ที่ท่านพูดถึงว่าจะทำยังไงจะไม่ให้มีซ้อม
ทำไงจะไม่ให้มีทหารไปทำงานรับใช้นอกบ้าน

เพราะมันจะสอดรับกับการที่ให้ทุกคนมาเป็นทหารเกณฑ์

ทำได้ไม่ได้ก็พบกันตอนท่านก็ติดตามตรวจสอบผมไป

อยากจะให้กำลังพลลดลงอยากให้นายพลน้อยไป

วันนี้ที่จริงกระทรวงเขาทำ กราฟิกไว้ฉายบนจอ

กับคนที่จะเกษียณออกไปเนี่ย

โรงเรียนเตรียมทหารซึ่งเคยรับมาก
รุ่นหนึ่งห้าร้อยรุ่นหนึ่งสามร้อยเนี่ย

นั่นแสดงว่าคนที่จะมาเป็นนายพลนี่
มันลดลงเข้ามาปีละน้อยๆน้อย
แล้วปีเจ็ดศูนย์ จะเป็นเกษียณล็อตใหญ่ที่สุด

เพราะฉะนั้นเกษียณเยอะในปี เจ็ดสิบ
รับเข้ามาน้อยทุกๆปีลดลงเรื่อยๆ

ลดลง เอาถ้าพูดแบบนี้
คุณสุธินหรือรัฐบาลนี้ไม่ได้มีผลงานนี่

แต่ถ้าเขาทำไว้ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำ
ถ้ากองทัพเขาทำก็ต้องให้เครดิตเขา

ไม่ใช่วิธีจะต้องไปเคลมผลงานใคร

แต่ แม้วางแผนไว้แล้ว

ผมมีมาตรการที่จะต้องไปกำกับ

มีบุคลากรน้อยลงโดยเฉพาะนายพล

วันนี้ที่พูดมาด้วยความ

ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเกรงไปกลัว
แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไป

ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปทำงานแบบให้สะใจ

ถือทงเดินหน้า บทขยี้กัน

เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนทุกท่านว่า

ไม่ใช่ว่าผมจะตั้งใจจะทำเท่านั้นนะ
เวลาที่หลังจากโปรดเกล้า

และท่านนายกรัฐมนตรีพาพบ

แล้วก็รับปากทุกภารกิจทุกนโยบาย
หลอกไหมเราก็ดูกันต่อไปครับ สัญญาณที่ดีก็คือตอบรับ ถ้าทำไม่ได้อย่าง

ถ้าที่ผมว่ามาทั้งหมดไม่ใช่การปฏิรูป
ท่านยังไม่พอใจว่าอันนี้ไม่ใช่ปฏิรูป
ก็มาคุยกันว่าจะต้องให้ทำอะไรอีกต่อไป
ผมมีแนวคิดที่อาจจะต้องถึงจุดหนึ่ง
สังคมยังไม่พอใจสังคมยังไม่ตอบรับ
เรามีวิธีการที่จะต้องระดมความคิดกันมาว่า
จะพัฒนากองทัพอย่างไรหรือจะปฏิรูปอย่างไร

วันนี้เบื้องต้นเฉพาะหน้าขอเดินไปตาม ความเร็วระดับนี้ก่อน